เวลาหาหมอฟันยิ่งเด็กนะ

ใช่แล้วหมอฟันเขาก็ต้องมีวิธีการ
อ้าปากแล้วก็ให้หมอตรวจใช่ไหม ครับ

แล้วจะเอายังไงอะหมอเหนื่อยแล้วนะ หมอไม่รู้ หมอเหนื่อยแล้วนะ หมออยู่กับเธอหนึ่งชั่วโมงแล้วนะถ้ามีคนอื่น เหนื่อยอะ หมอก็เหนื่อย เธอช่วยหมอหน่อยได้ไหม เหนื่อยกันทั้งคู่จริงๆ หมอก็เหนื่อยหนูก็เหนื่อยครับ

แล้วคุณหมอน่ะหัวเราะมาเลยเห็นไหม
เพราะอะไรเอาจริงนะทั้งคุณหมอทั้งผู้ช่วยทั้งคู่เลยค่ะ
ทำยังไงดีเนาะถึงจะทำฟันน้องได้
น้องร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาแบบนี้ค่ะ
เป็นชั่วโมงซึ่งคือคุณหมอบอกเลยนะ

เมื่อไหร่หนูจะให้ทำฟันซะทีลูก
คือการที่จะคุยกับเด็กเขาก็ต้องมีวิธีการนะ

ไปนอนละหนึ่งไฟไฟแบบโอ้สว่างมาก

ใช่ค่ะหวาดเสียวแล้วบางทีพอกรอฟันไป
มันก็เสียวฟันอีกน้องก็อาจจะกลัวนะคะ
แต่อย่างที่บอกแหละเด็กก็พยายามจะบอกคุณหมอ

นึกถึงสมัยตัวเองเนอะตอนที่แบบไปหาหมอฟัน
ใช่ ถ้าหนูไม่ทำฟันฟันผูนะ